ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องตั้งสตินะ
บางทีเจอเบอร์อ้าเบอร์แปลกโทรมา
รับสายปลายสายบอกว่า

อย่างค่ะจ้าจ้าฟังจ้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ฟังดีๆนะครับ เบอร์นี้ครับ เบอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ย บัตรได้มีการนะครับ ลงทะเบียนเปิดใช้งาน สมัครนู่นสมัครนี่สมัครท่านอะไรเราไม่รู้หรอกนะครับ ค่ะ

ผมนะ ผมไปกรี๊ดในรถแล้วนะ คือต้องบอกว่าไม่เคยเปิดใช้แอปอะไรเลยเนี่ย เออ เออ แล้วยังมีการบอกคุณไปสมัคร
นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเนี่ยผมดูดไปหมดแล้วครับ ดูดเงินในบัญชี เงินอะไร ก่อน ถึงบอกไงว่าต้อง ตั้งสติดูดอะไรไป ร้าน ขาย เออ ขอ

การแบบนี้ค่ะ คือคลิป นี้นะ คุณพี่ การ ดาเนี่ย อ๋อไม่วางเพราะว่าโทรศัพท์ เครื่องเนี้ย
เจ้าของกิจการร้านขายปุ๋ย ทางการเกษตรไม่ได้ใช้แอปโอน เงินอะไรซะ
ในพื้นที่ตำบลท่ามะเขือค่ะที่คลองขลุงกำแพงเพชร
เอาคลิปนี้มาโพสต์ระวังกันไว้เลย
เผื่อใครจะเจอแบบนี้พี่กันดาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวานนี้เกือบเที่ยงมีสายโทรเข้ามา

ใช่เบอร์คุณศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ หลังจากนั้นก็บอกว่าใช่ ว่าไงนะ
แค่รับสายก็ดูดข้อมูลในมือถือ
แล้วก็บัญชีที่มีการผูกเอาไว้เนี่ย

พี่กันดาก็ตกใจแหละแต่ตั้งสติไง

ก็ศักดิ์สิทธิ์ผัวพี่เอง
จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นรายเดือน
ใช้ชื่อพี่แล้วใช้ชื่อกันดาแล้ว

แอปอะไรด้วยมันเป็นเบอร์สำรองเฉย
รีบเช็คเลยเ ช็คใน บัญชี ว่า เงินหาย หรือเปล่าอยู่ ครบทุก บาททุกสตางค์ค่ะ เลยเอาคลิปจากบัญชีที่ ธนาคาร ที่ผม ใช้งานมาจากรายชื่อที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ก็ไม่ไหว
ไม่ได้ตัดใช้